อย่างชาวไทยเชื้อสายเขมรเขาก็มีพิธีแต่งงานที่แปลกตาเหมือนกัน

นี่ค่ะคือพิธีแซนกา
เขาทำอะไรมีขั้นตอนแบบไหน

ไปเลย
เมเอาบางเอ่ยสนาใดเสสบายเองบายตองท่ากระหอมสโนคุณอาเอา ทุ่มเท
โอ้ยคุณชิสา

จะมางานแต่งทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยล่ะ
มาแต่งอะไรกันตรงนี้ เอานุ่งผ้าถุงเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อน

เออแล้วก็ยังไม่ถึงขั้นตอนของการทำพิธี

ใครเป็นใครเขาทำอะไรทำไมต้องมาแต่งตัวตรงนี้
ทำไมอะ เออสงสัยกันไปทุกบ้านทุกเมือง
แฟนเพจเฟซบุ๊กร้านหลานยายนางผ้าไหมสุรินเนี่ย
เขานำเรื่องราวประเพณีคลิปนี้มาให้เราดูกัน
ดิฉันว่าน่าสนใจเลยอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคืองานแต่งของชาวเขมรในถิ่นไทย
ก็คือที่บ้านแสนศุกร์ตำบลยวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ในงานแต่งนี้นะคะจะมีพิธีหนึ่งที่สำคัญ
คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือการอาบน้ำให้คุณแม่และคุณพ่อฝั่งเจ้าบ่าว
แล้วก็จะให้คุณแม่คุณพ่อฝั่งเจ้าเบาเนี่ยเปลี่ยนมานุ่งผ้าไหม
นี่ไงผ้าไหมเนี่ยนะคะถือว่าเป็นของสำคัญ
ที่อยู่ในพิธีกรรมหลายงานของชาวสุรินทร์เขานะ
ซึ่งผ้าไหมที่คุณแม่เจ้าบ่าวนุ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณ
เป็นฝีมือของเจ้าสาวที่เขาทอ

เจ้าสาวทอมาเองด้วยความรักความเคารพทอเป็นสิ้นเป็นผ้านุ่งแบบนี้
แต่อย่างนี้ผ้าไหมสุรินเขาก็ขึ้นชื่อมากไงคะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณทั้งลวดลายทั้งสีสันนี่นะคะคืองดงามจริง
ทีนี้แม่ทางเจ้าบ่าวเนี่ยจะเป็นคนมานุ่งผ้าสิ้นแล้วก็ดูซิ
ฝีมือการทอผ้าสิ้นเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน
ก็เป็นการเหมือนกับว่าดูนางไปด้วย
แล้วฝ่ายแม่เจ้าบ่าวเนี่ยก็จะนิยมนุ่งผ้านุ่งหรือผ้าสิ้นสองผืนขึ้นไปนะ สองผืนนะ
ซ้อนกันไปเลยแล้วก็ยังห่มสบายเฉียงอีกสองผืน
ส่วนพ่อของเจ้าบ่าวจะนุ่งอีกสองผืนเหมือนกันค่ะ
แต่จะเป็นผ้าสโรงกับผ้าหางกระรอก ต่างกันไปนะคะ
แล้วก็ยังมีการนุ่งเสื้อคือใส่เสื้อห่มสบายแล้วก็คาดเอวอีกต่างหากนะคะ
จากนั้นจะมีการรับไหว้ก็คือจะบ่าวสาวเนี่ยจะไหว้ญาติผู้ใหญ่
มีทั้งหมดเตรียมไปเลยผ้าไหมหรือว่าผ้าสำคัญพวกนี้จำนวน สี่สิบถึงหกสิบ พื้น

ไม่ธรรมดาคือผ้าไหมเนี่ยมันคือมันมีคุณค่ามีความสวยงามแล้วมันก็แสดงถึงความตั้งใจกว่าจะทอได้แต่ละผืนนะคุณ
นะคะแตกต่างกันไปเห็นไหมแต่ละพื้นที่นะคะจะมีขั้นตอนมีความเชื่อ
มีขนบธรรมเนียมที่ดูแล้วเนี่ยก็มีคุณค่านะได้เห็นแบบนี้ก็
ร่วมชื่นมื้นไปด้วยขอให้ คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆค่ะ เนาะ โอ้โฮ